ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คือมันแพร่ไปทั่วประเทศแล้ว
ในแต่ละพื้นที่ก็มีมาตรการในการป้องกันระดับจังหวัดที่มันเข้มข้นแตกต่างกันไป
ที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะคำสั่งค่อนข้างเข้มข้นก็คือห้ามเลย
ห้ามคนที่อยู่นอกจังหวัดเดินทางเข้ามาในจังหวัด
แต่ถ้ามีความจำเป็นจริงจะต้องกักตัวสิบสี่วันและจุดต่างๆที่เขาจะต้องคัดกรองเนี่ย
ค่อนข้างเข้มงวดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจเอกสารการตรวจวัดอุณหภูมิ
ทีนี้มีอยู่จุดหนึ่งค่ะเขาบอกว่ารถติดยาวเลย
และติดอยู่แบบนี้คนต้องนั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะบอกว่าทนไม่ไหวแล้วลงมาจากรถเลย
เดินตรงไปที่จุดคัดกรองแล้วบอกว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้
แล้วเขาก็แนะนำวิธีการทำต่างเลยนะถ้าคุณจะทำนานแบบนี้
ผมเสียดายภาษีของผมทำงานให้มันเป็นระบบหน่อยสิ
อ้าวมีคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ไปดูพร้อมกันค่ะ
มานั่งถลอนทำไมเยอะแยะเนี่ย แทนที่คุณจะไปนู่นอะรถที่มันติดเยอะๆนะ เอากระดาษไปตัดเป็นชิ้นนี่แยกสีเลย แยกสีแล้วเอาเทปใสแปะไว้ที่หน้ากระจกเวลามาคัดกรองตรงกลางนั่นเลื่อนออกเลย ปล่อยให้มาสี่ช่อง ไม่มาช่องเดียวอย่างนี้ มันเสียเวลาทำมาหากินรู้ไหม ผมเสียดาย
เนี่ยค่ะเขาแนะนำวิธีการทำเสร็จเรียบร้อย
ให้ทำช่องนั้นช่องนี้แปะไว้แบบนั้นแบบนี้
ให้รู้ว่าใครตรวจแล้วใครยังไม่ได้ตรวจนี่นะคะ
และในช่วงที่เขาเข้ามาในด่านจุดนี้มีคนเขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
เขาบอกว่าผู้ชายนี้เป็นนักธุรกิจ
โวยเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจคัดกรอง
จุดนี้คือตรงข้ามห้างโลตัสในอำเภอเมืองพิษสนุโลก

เพราะว่าคิวตรวจเอกสารคิวตรวจวัดอุณหภูมิ

และต้องใช้เวลาในจุดนี้ด่านนี้ด่านเดียวไม่ต่ำกว่าสามสิบนาที

เสนอแน่วิธีการทำงาน ให้เจ้า หน้าที่ นี่มาช่องเดียวนี้

บริหารไม่เป็นเจ้าหน้าที่นั่งหน้าสลอนเยอะแยะทำไม
ผมเสียดายภาษีค่ะ
ประโยคนี้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ
คลิปนี้หลังจากที่ถูกแชร์ลงไปในสังคมออนไลน์

ฝั่งแรกเห็นด้วยกับผู้ชายคนนี้

น่าจะมีวิธีน่าจะมีขั้นตอนที่ทำให้มันเร็วกว่านี้

เขาก็บอกเห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
คนเนี่ยมันผ่านจุดนี้เยอะ
แล้วก็บอกให้ผู้ชายคนนี้ใจเย็น
ทั้งนี้นะคะการตั้งด่านตรวจ
เป็นคำสั่งของนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษนุโลก
ในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
กำหนดให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในพิศนุโลก

จะต้องกักตัวสิบสี่วันทุกคนเลย
เว้น ไม่เว้นแม้แต่คนในจังหวัด
ที่เดินทางออกนอกจังหวัดไปแล้วออกนอกจังหวัดอาจจะไป

พอกลับมาก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน